ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
หลายคนเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ใจดำแบบนี้ไปหาซื้อที่ไหนมา
คือผู้ชายคนนึงขออภัยยังไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แต่มีรถคันหนึ่งขับมาแล้วไปชนกับคุณยายที่ขี่รถพ่วงข้างขายข้าวต้มมัด
รถเนี่ยของเขิงกระจายเลยยายก็เจ็บอยู่ข้างถนน
รถคันนี้นอกจากจะไม่ลงมาดูแล้วนะคะขับหนีไปเลย
เนี่ยทิ้งยายนอนเจ็บอยู่ข้างถนนแบบนี้อะค่ะ
สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตอนนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
ตามเส้นทางที่คาดว่ารถคู่กรณีขับผ่านค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระสัง
บอกว่ากล้องวงจรปิดบริเวณสหกรการเกษตรกระสัง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ย
พบรถกระบะลักษณะคล้ายรถแช่แข็งสำหรับบรรทุกอาหารสด
ขับผ่านช่วงใกล้เวลาเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่คุณยายผู้เสียหายให้ข้อมูลด้วย
ก็ถือเป็นเบาะแสสำคัญว่าอาจจะเป็นรถคันนี้ก็ได้
ที่ก่อเหตุชนแล้วหนี
อกจากนี้ที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนพลาสติกสีขาว
ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นชิ้นส่วนของรถคันไหน
ก็ต้องเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้ตรวจพิสูจน์กันต่อค่ะ
นายชะลอยแก้วรำสามีของคุณยายเนี่ยนะบอกว่า
อยากให้คนขับออกมาแสดงความรับผิดชอบ

ข้าวของที่บรรทุกไปขายก็เสียหายทั้งหมดเลย

คือคุณยายพรวนตอนนี้อาการปลอดภัย
นะ รักษาตัวที่โรงพยาบาลกระสังจนอาการดีขึ้น คุณหมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านแล้วค่ะ ทีนี้ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ คนไทยใจดีอะค่ะ พอรู้เรื่องรู้ข่าวแบบนี้นะ ก็มีการติดต่อมาขอบริจาคเงินช่วยเหลือเป็นค่าซ่อมรถ เป็นค่าขนมที่ได้รับ
ความเสียหายกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ได้รับยอดบริจาคช่วยเหลือมาเนี่ยกว่า ห้าหมื่น บาทแล้วค่ะ
คุณยายบอกว่าฝากขอบคุณทุกคนเลยนะคะ

จ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ซ่อมรถแล้วค่ะ

ต้องการจะให้เป็นทุนให้กับคุณตาคุณยาย

เก็บเห็ดปลูกนั่นปลูกนี่ขายกันไปข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่ก่อเหตุคะก็คุณควรออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัว